รัฐสภานะฮะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้นเดินทางไปที่สภา
แล้วก็มีการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภา
ใช้เวลาสองวันนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้
อภิปรายกันแบบเต็มตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ
ตอนนี้ก็อภิปรายกันมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มอภิปรายเนี่ยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ซึ่งเดินทางไปที่รัฐสภานะฮะครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ
ครั้งแรกเลยนะถือเลิกดีสักประมาณแปดนาฬิกานะ
ตามข่าวเขาบอกโอ้โหละเอียดกว่านั้นอีกนะเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเนี่ย
คุณเศรษฐาไปถึงปุ๊บนะครับไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สารพระสยามเทวาธิราชสารตายายเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนจะมีการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับ
เนี่ยก็บรรยากาศนะฮะทักทายนักข่าวสีหน้ายิ้มแย้ม
หลังจากนั้นนะครับก็มีการขึ้นรถกอล์ฟไปสักการะ
พระราชานุสวรีพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดครับ
ก็มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าวันนี้ตื่นเช้านะครับ
สักประมาณหกโมงครึ่งพร้อมจะชี้แจงครับ
และแถลงนโยบายต่อสมาชิกรัฐสภาฮะ
เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศไปดูกันนิดนึงนะฮะ ธรรมดาครับ หกโมงครึ่งครับธรรมดาครับ พร้อมครับ ไม่ได้เข้าไปนะครับเข้าไปนะครับ
บอกว่ามาสภาครั้งแรกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรตินะครับ
เพราะว่าไม่เคยมาได้เห็นความอลังการนะฮะส่วนการแถลงนโยบาย
วันนี้มีความพร้อมไม่มีเรื่องไหนที่กังวลนะครับ

ทีมงานก็คุยแบ่งงานกันชัดเจนครับ
ก็พร้อมชี้แจงทุกคำถามครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องกัญชายืนยันคำเดิมนะครับ

เพราะมันมีข่าวว่าจะมีการแถลงนโยบาย

ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลครับ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมั่นใจว่านายกจะชี้แจงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาได้นะครับ
คุณอนุทินนั้นพูดถึงการปราบปรามคอรัปชั่นแล้วก็ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นก่อนหน้านี้จำกันได้ใช่ไหมฮะ
มอบหมายให้ทางคุณชาดานะฮะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในการจัดการเรื่องนี้ใช่
โดยบอกว่าได้เตรียมข้อมูลในกระทรวงมหาดไทยครับโดยเฉพาะเรื่องใบอนุญาตพกปืนจะเข้มข้นมากขึ้น
ส่วนที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายนโยบายกัญชาเพื่อเศรษฐกิจในนโยบายเขียนชัดเจนนะครับว่าเป็นพืชกัญชงกัญชาเพื่อการแพทย์สุขภาพและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ใช่กัญชาเสรีครับควรเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้ว
พรรคภูมิใจไทยก็เตรียมเสนอร่างกฎหมายในการควบคุมกัญชงกัญชาใหม่อีกรอบนะครับหลังจากตกไปในสภาสมัยที่แล้วครับ
กัญชาเสรี การพยายามที่จะทำให้ ประชาชนมีความเข้าใจผิด ก็ก็คงควรควรจะต้อง เอ่อ เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วคราวที่แล้วก็โดนวาทกรรม ว่าเป็นกัญชาเสรีมอมเมาประชาชน สูบเสพได้สันทนาการได้

แต่ว่าพรรคภูมิใจไทยก็กำลังเสนอร่างกฎหมาย
ที่ควบคุมกัญชงกัญชาที่ตกไป
เราก็จะจะจะเสนอร่างกฎหมายเข้าไปใหม่
ส่วนว่าที่ประธานวิบรัฐบาล
จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านแล้วก็สวอภิปรายเต็มที่
วันนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเชื่อว่าจะเป็นบรรยากาศสร้างสรรค์
ไม่มีการประท้วงไร้สาระพร้อมกับยืนยันว่าไม่มีการจัดสส
เป็นองครักษ์พิทักษ์นายกเพราะวันนี้แถลงนโยบายไม่ใช่อภิปราย
ไม่ไว้วางใจนะครับ อภิปรายเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องของการแถลงนโยบายต่อสภา
แถลงกันสองวันนะครับคุณกระเต็นคุณผู้ชมสิบเอ็ดกับสิบสองก็คือจันทร์อังคารนะครับ
คือตอนแรกเนี่ยเขาคาดกันว่าวันที่สิบสอง
จะถึงห้าทุ่ม ทีนี้ถ้าเป็นไปตามกรอบเวลาสามสิบชั่วโมง
ก็จะสักประมาณห้าทุ่มนี่แหละแต่ต้องรอดูนะ
มีการประท้วงอะไรต่างกันเยอะไหมนะครับฝ่ายค้านเนี่ยได้สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
คอรมอชี้แจงห้าชั่วโมงรัฐบาลได้ห้าชั่วโมงสวห้าชั่วโมง
แล้วก็มีของประธานรัฐสภาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายนะฮะ
ทีนี้เข้าไปดูในสภานะคะคุณผู้ชมก็เป็นการแถลงของคุณเศรษฐาทวีสิน
ครั้งแรกจริงนะคะทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
แน่นอนค่ะนโยบายที่ประชาชนจับตาแล้วหลายคนรอฟัง

ด้วยกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งวันนี้นะคะคุณเศรษฐาก็เป็นคนแถลงตรงนี้
โดยบอกว่าสิ่งนี้แหละค่ะจะเป็นตัวจุดชนวนกระตุกเศรษฐกิจประเทศ
ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ
อย่างทั่วถึงกระจายไปทุกพื้นที่
หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจถึงฐานราก
ให้มันเกิดการจับจ่ายใช้สอย
แล้วรัฐบาลก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบภาษีค่ะ นโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจประเทศไทยให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบ
ทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอย

และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชน
รัฐบาลเองก็จะได้รับผลตอบแทนคืนมาในรูปแบบของภาษี มี
เกษตรกรนะคะแล้วก็ช่วยประคองภาระหนี้สินวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานทั้งค่าไฟฟ้าก๊าซหุงต้มและน้ำมัน
ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในทันที
ยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายนะคะ
แล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูลให้เป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นโดยไม่แก้ไขหมวดพระมหากษัตริย์
ซึ่งรัฐบาลจะหารือแนวทางการทำประชามติค่ะ

ส่วนระยะกลางกับระยะยาวเป็นเรื่องการสร้างรายได้
การขนส่งต่างประเทศการขยายโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน
โดยพิจารณาเอกสารสิทธิ์ให้เป็นโฉนด
ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านหนึ่งครอบครัวหนึ่งทักษะนะคะ
ขณะที่การสร้างคุณภาพชีวิตนั้นรัฐบาลจะเปลี่ยนรูปแบบการเกณฑ์ทหารให้เป็นแบบสมัครใจ
ลดกำลังพลในทหารชั้นสัญญาบัตรระดับสูง
สอดคล้องกับบทบาทและภารกิจในปัจจุบันนะคะ
ส่วนการปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติดนะคะ
ก็ยึดหลักการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย
แล้วก็ยกระดับนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผ่านบัตรประชาชนใบเดียว
ผลักดันกฎหมายความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศ
นายกก็ยังระบุด้วยนะคะว่ารัฐบาลขอให้ความเชื่อมั่น
กับรัฐสภาและประชาชนไทยว่าจะบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนและ
ประเทศเป็นที่ตั้งค่ะ ในระบอบประชาธิปไตย รัฐบาลขอให้ความเชื่อมั่นแก่รัฐสภาและประชาชนไทยว่า รัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ยึดประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้งเพื่อให้บรรลุ
และรัฐบาลในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนทุกคน และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเรานับจากนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณครับ ครับนี่นะฮะการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีค